คืออะไรก็ตามนะพอ การเมืองมันร้อนแรงเนี่ยอืม
คือเขาไม่อยากจะไปยุ่งไปเฉียดเลยไม่อยากจะได้รับผลกระทบ
ไอ้มิ้นช็อกหรือไอ้ช็อกมิ้นเนี่ยคุณผู้ชม
ถ้ามันพูดได้นะมันคงพูดขออภัยนะ
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
นะครับ กระทบดิ ตอนนี้ก็กระทบมากๆเหมือนกันนะพี่เบิร์ต
อย่างร้านนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มทางการเมือง
เป็นเครื่องดื่มที่เขาเรียกว่าอะไร
เครื่องดื่มที่จะหักหลังเพื่อน
เครื่องดื่มที่จะถีบเพื่อนลงเรือเราไม่ขาย
นั่นไงผมถึงบอกว่าถ้ามิ้นช็อกมันพูดได้
มันคงพูดแบบนั้นร้านขายกาแฟและเครื่องดื่มแห่งหนึ่ง
แม่สอดจังหวัดตากครับโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
งดขายเมนูช็อกมิ้นหรือมิ้นช็อก
เนื่องจากไม่อยากขายอยู่แล้ว งดขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เมนูหักหลังเพื่อนถีบเพื่อนลงเรือเราไม่ขาย
อันนี้ผมก็ใส่เสียงให้มันดูนะครับ
เข้ากับโพสต์เขาหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลงรูปนะครับ
มิ้นใส่แก้วสีเขียวอ่อนลาดโกโก้ด้านบน
ดูน่ากินอะนะนะแต่ถูกกาเครื่องหมาย
งดขาย ร้านเค้กอะร้านเค้กชื่อดัง
ที่ระยองคุณผู้ชมครับซึ่งจริงมียอดคน
ร้านเรายกเลิกเมนูช็อกมิ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ย้อนไป
สักเดือนกว่าสองเดือนนี่เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะ คิดมาก เราสามคน
ยังไปซื้อมาลองเลย มีอะไรบ้างอะเราลองทั้งกาแฟส้ม
อะไรแบบนี้นี่แหละครับคือโพสต์เนี่ยให้เหตุผลบอกว่า
เชื่อว่าหลายคนขณะนี้นะครับคงไม่อยากกินแล้วขอปิดไป
หนึ่งเมนูแล้วกันต้องขออภัยอย่างสูงสุดยอดดอยอินทนนท
เลยขออภัยอย่างสูงมากนะครับแล้วก็ย้ำเพิ่มอีกว่า
ไม่สต๊อกของนะครับเดี๋ยวเจ็บกันเมนูนี้ อ่า เออ
สำหรับเมนูมิ้นช็อกช็อกมิ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับคือเริ่ม
ต้นก็คือคุณอุ้งอิงแคนดิเดตนายกนะครับเพื่อไทยใช่ไหม
บอกเป็นเมนูโปรดโดยเฉพาะช่วงหาเสียงคุณพิธานะครับ
เก้าไกลก็เคยลองชิมนะครับแต่คุณพิทาบอกว่าชอบ
กาแฟส้มมากกว่านะครับอย่างไรก็ตามช็อกมิ้นนะครับ
ยังเป็นเครื่องดื่มที่พักเพื่อไทยใช้ต้อนรับสมาชิกพรรค
การเมืองนะครับที่จะไปหาที่ไปหาลือกันเมื่อเสาร์เมื่อ
อาทิตย์นี่แหละครับชิมกันทั่วหน้าแล้ว ค่ะนี่แหละโอ้ย
ต้องดูนะว่าหลังจากนี้มันจะมีความเคลื่อนไหวอะไร